ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีผู้คนที่เดินทางไปตามสถานที่ต่างกันเยอะนะฮะ
เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์วันหยุด

ไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา
ทำไมคุณยิ้มเล็กยิ้มใหญ่มากเลยอะคุณไปไหนมา
ผมดีใจอิ่มเอิบใจที่เราไปทำบุญ
ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งมิถุนายน
เพราะ เป็นวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลนะฮะ
ไปดูตามสถานที่ต่างนะครับทุกผู้ชมครับที่เพชรชบูรณ์นะ
ชาวบ้านเนี่ยไปที่สวนมะขามหวานแห่งหนึ่งที่อำเภอวังโป่ง
หมากพลูสิ อ่า เอาเหรอ เขามวลเลขไม่ใช่เหรอ
อันนี้เขาเอากระดาษข้างในมีเลขไปวางหน้าปากรูของพญาบึ้งแมงมุมนะฮะ
ตาแบบนี้ อุ้ยแล้วเขาเข้าตัวเลขขึ้นมาให้เหรอคะ? ขุดดินอยู่
เขาก็เห็นอะไรมาอยู่ปากรูเขาก็จะมาคาบอะครับมาเกียบมาเก็บอย่างเงี้ย
อืมแล้วคนก็จะไปดึงกระดาษแผ่นนั้นออกมาเพราะว่าบึ้งเขาก็จะรู้ว่ามันกินไม่ได้หรอก
ใช่ไหมไม่ใช่อาหารเขาก็จะปล่อยออกมา เอาออกมาทิ้งนั่นแหละเอาง่าย
ที่เขียนม้วนไปเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะมาดูว่าเป็นเลขอะไรได้เลขอะไรก็จะหยิบมาแค่สามใบ
ค่ะ อ่าชาวบ้านเขาก็เจอแล้วสามใบหลังจากรออยู่หลายชั่วโมง อ่า
มีไหม อ่า เขารอหลายชั่วโมง เปิดให้ดูไหมอะ นี่นี่นี่
เลขอะไรสอสาราเหรอคะก็อ๋อได้มาหนึ่งใบได้มาหนึ่งใบ
อ่าได้เป็นหนึ่งใบวันนี้เขารอจนค่ำอะคือพญาบึ้งก็
ไปเอามาแค่ใบเดียว ผ่านไปชั่วโมงนึง ค่ะบอกมาให้ใบเดียว
ออกมาใบเดียว รอจนค่ำไม่คาบออกมาอีกก็เลยไม่รอแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวไปซื้อพรุ่งนี้ไม่ทัน ก็เลยได้มาตัวเดียว
อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาตัวเดียวเขาซื้อได้ไหม ซื้อซื้อไม่ได้
ต้องไปบวกเพิ่มเอาเอง ไปหาเพิ่มเอาเองอะ อ๋อเหรอ ครับ
นครกันหน่อยแล้วกันนะคะครับสวนสาธารณะแห่งนี้ตั้งอยู่
บางคนก็มาแก้บนมารำด้วยนะคะครับก่อนเดินทางกลับเขาก็จะแวะไปที่แผงขายลอตเตอ
เพื่อเสี่ยงโชครอลุ้นรางวัลในวันพรุ่งนี้

ก็เต่าเต่าง้อยคือเต่าคอย
ใครไปซื้อที่นั่นก็ก็คอยกันไป

เงินเข้าเข้าบัญชีตอนที่ไปขึ้นรางวัล

วัดใหม่โคกมรุมที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ที่มีข่าวว่าชาวบ้านได้ไปอัญเชิญ
ตะเคียนขึ้นจากบ่อทรายร้างที่มีน้ำขังอยู่
แล้วมาเข้าฝันเนี่ยบอกว่ามีอยู่สองต้น

หลังจากทราบข่าววันนี้ก็มีคนไปเยอะนะครับ
กราบไหว้บูชาไปขอพรนะ
ก็ไปดูขนกขนาดขันน้ำมนต์นี่เห็นไหม
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็มีแป้งไปโรยไปดูไปรูปไปขูดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เดี๋ยวทางวัดเนี่ยนะฮะจะมีพิธีรับขวัญแม่ตะเคียน

ที่ขุดมาได้แล้วก็นำขึ้นมาได้ ยี่สิบแปด พฤษภาคม

ปิดท้ายกันที่
เลขเด็ดคนดังนิดนึงนะคะ
คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วจริงนะคะ

ไหว้พระทำบุญที่วัดจำปาที่อำเภอท่าเรือ

ลงบนฝ่ามือให้กับคุณมนต์สิทธิ์ด้วย
พอทุกคนเห็นภาพนี้ล่ะโอ้โห

หลวงพ่อเขียนอะไรหลวงพ่อให้เลขเด็ดอะไรมาหรือเปล่า
คุณมนต์สิทธิ์เองก็ไม่ทำให้แฟนผิดหวังเช่นเคยนะคะ

เลขสองตัวบ้างเลขสามตัวบ้าง

ให้แฟนได้ไปลองเสี่ยงโชคดูกันบ้าง

เวลาโชเล่ให้แฟนติดตามเนี่ยของแบบนี้นะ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

และที่สำคัญการเสี่ยงโชค

อันนี้เป็นคำฝากมาบอกจากคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ
อ้าวก็เราจะเห็นภาพเวลามีคนที่ไปแก้บน

นั่นคือส่วนส่วนของคนที่ถูกซึ่งผมว่ามีน้อยกว่า

เราไปทุ่มเทตรงนี้แล้วแบบโอ้โหเราจะโชคดีเหมือนเขาทุกคน

ใช่คือบางทีที่เรานำเสนอแต่คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง

มันเยอะไปหมดนะคะเพราะฉะนั้น